เอาไปต่อกันที่หนุ่มตีสุดฮอตกันบ้าง

คนอยู่ในวงการบันเทิงบางคนก็ไม่มีโซเชียลคุณผู้ชม

อย่างที่หนุ่มตีเจมมาก็เหมือนกันไม่เล่นเหมือนกัน

ดราม่าเพจดังต่างเอามาลงเลยสนุกสนาน
บอกว่าเขาไลฟ์เฟซบุ๊คเป็นครั้งแรกไปดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไงนะคะ
เป็นเพราะว่าพระเอกตีสามีแห่งชาติอย่างเจมส์มา
ไม่ได้เล่นโซเชียลเหมือนเพื่อนซุปตาคนอื่น
พอมีโอกาสได้ลองไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊ก
ก็เลยกลายเป็นประเด็นน่ารักที่เพจดังอย่างใต้เตียงดารา

พอเป็นสีสันให้แฟนคลับได้กรี๊ดกราดกันด้วย
ซึ่งเจมส์มาออกอาการเขินไม่น้อย
มีคนสนใจกับการที่ตัวเองลองเล่นโซเชียลดูบ้าง
แต่ว่างานนี้เจ้าตัวยังคงยืนยันนะคะว่าไม่ได้คิดที่จะเล่นจริงจัง

อยากดูว่าเจมมาทำอะไรบ้างวันหนึ่งกินอะไรถึงหล่ออะไรอย่างนี้
แต่เขาก็บอกว่ามีแฟนคลับแล้วก็คนรอบข้างเรียกร้องอย่างมาก
เข้าใจแหละแต่ก็ให้เหตุผลว่าไม่ถนัดเรื่องพวกนี้จริง
เหมือนพี่มิ้วเลยแล้วก็เชื่อว่าการที่ไม่มี
ก็ไม่ได้ทำให้ช่องทางการติดต่อกับแฟนคลับนั้นยากขึ้น
เพราะว่าเขาให้เวลากับแฟนอย่างเต็มที่

ผมเองยังไม่รู้เลยครับว่าไลฟ์ไลฟ์ยังไง
แต่ถ้าเกิดมีโอกาสวันหนึ่งเราก็อาจจะกลับมา
ก็คิดดูตอนนี้ยังไม่ได้มีแพลนนะครับ

หรือไปทำอะไรที่แบบดูแปลกอะไรอย่างนี้

เราแค่รู้สึกว่าเราไม่อยากเราไม่ได้เล่นเอง
เพราะเราไม่รู้จะมีอะไรไปนำเสนอให้เขา

เวลาเราเจอแฟนคลับหรือเวลาเรามางาน

ก็นั่งคุยกันทั้งวันแล้วคุยกันให้เบื่อไปเลยครับผม

หรือว่ามีความรู้สึกที่เราอยากจะเล่นบ้างอะไร
ก็อาจจะค่อยมาเป็นน้องใหม่ของโซเชียลครับ
แต่ว่าขนาดคลิปแรกไลฟ์สดของเขานะ

เขาพูดถึงขั้นว่าเป็นใบอะไรนะ
ไบโพล่าเลยทีเดียวคุณผู้ชมฟังเจมมาก่อน
ไบโพล่านี่ต้องไปหาหมอแล้วผมว่า
แต่ว่าอันนี้ก็โอเคครับยังเป็นคนแบบปกติครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นิ่งไปตลอดครับผม

แต่ก็เดี๋ยวอาจจะต้องกลับไปหาดูแล้วนะ
น่าจะน่ารักดีครับผม

ก็คนเล่นไม่เป็นเพิ่งเคยเล่นครั้งแรก
ดิฉันก็เป็นตอนเล่นครั้งแรกฉันก็แบบทำยังไง

แล้วคือมันต้องถามสดไงมันออกไปแล้ว
แต่เรายังคุยกับตัวเองอยู่ว่าตกลงทำยังไง

แต่หลายคนไม่เล่นนะหลายคนก็ไม่เล่นโซเชียล
แต่แนะนำให้เจมมาเล่นนะ